มาดูเรื่องเตือนภัยการอุทาหรณ์สำหรับทุกคนนะครับ
แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยววัยหกสิบห้าปีเขาอยากกินมะยงชิดมากเลย
ปีนไปบนหลังคาสูงจากพื้นสามเมตรด้วยกันเหยียบบนหลังคา
ก้าวพาดไปเหยียบบนแผ่นที่มันเป็นแผ่นโปร่งแสง
แล้วหลังคามันรับน้ำหนักไม่ไหว
พลัดตกลงมาเสียชีวิตเลยนะครับ
นครนายกก็เข้าไปตรวจสอบร่างของผู้เสียชีวิตอยู่ในพื้นของบ้าน
บ้านอยู่ในพื้นที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
ไปเจอร่างของนางธนภาอายุหกสิบห้าปี
เธอเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวคุณผู้ชมนอนคว่ำหน้า
มีแผลแตกที่ศีรษะขนาดใหญ่เลือดไหลเต็มไปหมด
แล้วก็ใกล้กันก็ไปเจอผลมะยงชิดที่เธอเนี่ยเพิ่งไปเก็บออกมาจากต้นนั่นแหละ
แต่ยังไม่ได้ทานเลยแต่ตกลงมาซะก่อนนะครับ
ทีนี้ด้านบนที่บริเวณหลังคาจุดที่เธอตกลงมานั้นเนี่ยมีรอยแตกอยู่หนึ่งแผ่น
ก็เลยคาดว่าผู้ตายปีนขึ้นไปเก็บมะยงชิดอยู่ด้านบนแล้วครับ
เดินไปเดินมาไปถึงกระเบื้องที่เป็นกระเบื้องโปร่งแสงครับคุณผู้ชม
ทำให้ร่วงตกลงมาจากความสูงเนี่ยโอ้โหค่อนข้างจะสูงเหมือนกันสักสามเมตรได้
นะฮะร่างกระแทกพื้นทำให้เธอนั้นเสียชีวิตเลยนะครับ
นะฮะญาติของผู้ตายบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะเมื่อวานน่ะนะฮะ
ผู้ตายกับตัวเองเนี่ยก็มาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวกันที่งานวัด

หลังตั้งร้านเสร็จผู้ตายบอกว่าโอ้อยากกินมะยงชิด
เดี๋ยวขอไปเก็บผลมะยงชิดแป๊บหนึ่ง
พอผ่านไปเอ๊ะทำไมไปเก็บนานจังหายไปเลย
โทรหาก็ไม่รับสายผิดสังเกตก็เลยตามไปถึงที่บ้าน
ได้รู้ว่าโอ้โหตกลงมาจากการเก็บมะยงชิดทำให้เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งการเสียชีวิตญาติก็ไม่ติดใจ
แล้วก็ขณะที่แพทย์เองก็นำศพนั้นไปส่งชนะสูตรก่อน
แล้วก็นำให้ร่างไปประกอบพิธีกันต่อไปนะครับ